นึงดูบอลไงช่วงนี้ดูบอลโลกกันดูกันอย่างสนุกสนาน

แล้วที่สำคัญต้องดูแลสภาพร่างกายให้ดีด้วยนะ

Will rock you อ่า
ก็หนึ่งในเพลงที่ฮิตมากในฟุตบอลโลก

เพราะว่ามีเรื่องราวข่าวสารมาเล่าสู่กันฟัง

หนี้และลูกหนี้เราเคยได้ยินข่าวกันมาเยอะ

แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายทำลายทรัพย์สินของลูกหนี้
แต่ครั้งนี้เหมือนกับตลปัดครับพี่ฝน

เจ้าหนี้ไปทวงหนี้กับลูกหนี้

ยกพวกมาทำลายทรัพย์สินที่บ้านเฉยเลยครับ

อ้าวมันกลับตลปัดกันไปหมด

เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ในแฟนเพจของเขา
ลงมากันแล้วหลายคนเนี่ย

ใครจะไปคิดครับตอนแรกถ้าไม่ได้เล่าก่อนนะ
ก็จะคิดว่าเฮ้ยเป็นฝั่งเจ้าหนี้หรือเปล่า

ไม่ใช่ฮะ กลุ่มพวกนี้คือกลุ่มลูกหนี้ทั้งนั้นเลยครับบุกมาแบบนี้ฮะ ไม่ใช่
ที่บ้านของเจ้าหนี้ย่านประเวทกรุงเทพ
เขาบอกว่ามาถึงสามครั้งครั้งแรกบุกรุกบ้านทำลายทรัพย์สิน
แล้วก็รถยนต์รวมไปถึงมอเตอร์ไซค์ครั้งที่สองบุกหอพักทำลายรถจักรยานยนต์
ครั้งที่สามมีลักทรัพย์ด้วย นั่นคือสิ่งที่ทางเพจเขาบอกมาแบบนี้นะ โอ้โ ฮค่ะ
ไปถามผู้เสียหายครับนายธนพลอายุห้าสิบเจ็ดปี
เปิดเผยว่าสาเหตุที่มันเกิดแบบนี้ เรื่องของเรื่องเขาจะเล่าให้ฟัง ค่ะ
คือเขาจะไปเช่าที่ดินของหลานสะพ้ายที่ปลูกบ้านอยู่อาศัย
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายค่าเช่าตลอดชีพเป็นเงินสองหมื่นบาท
แต่มันมีข้อแลกเปลี่ยนคือตัวเขาเนี่ยจะให้หลานสะพ้ายยืมเงินสองแสนบาท
ทีนี้เขาก็เปลี่ยนสถานะแล้วนะพี่คนนี้นายธนพลเป็นเจ้าหนี้นะ
ส่วนหลานสะพ้ายเป็นลูกหนี้ถูกไหม ก็ได้เงินไปสองแสน ค่ะ
จริงทางหลานสะพ้ายก็สัญญาว่าไอ้สองแสนเอามาเนี่ยจะไปซ่อมแซมบ้านนะฮะ
แต่สองเดือนเขาบอกว่าจะคืนให้ก็ยังไม่คืน
แล้วที่สำคัญเฮ้ยก็ไม่เห็นว่าจะเอามาซ่อมแซมอย่างที่บอก
ทั้งที่ตัวนายธนพลบอกว่าผมให้ยืมไปเนี่ยไม่คิดดอกด้วยนะ
เพราะผมนับถือศาสนาอิสลามอิสลามเขาไม่คิดดอกเบี้ยกันไง
แล้วอย่างนี้พอเขาส่งลูกชายไปทวงถามหลานสะพ้าย
เรื่องของเงินที่ยืมไปสองแสนสุดท้ายยกพวกมาทำลายข้าวของแบบนี้ฮะค่ะ
มากันสามครั้งอย่างที่ผมบอกไปเขาบอกว่าครั้งแรกสิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมา
ยกพวกมาพังบ้านข้าวของกระจัดกระจายแบบนี้
ตัวเขาเองนะฮะผู้เสียหายนายธนพลตัดสินใจย้ายไปอยู่หอพัก
แต่กลับโดนมาทำร้ายทำร้ายถึงหอพัก มาทุบ รถบ้างทุบมอเตอร์ไซค์บ้าง โอ้ โฮ
แจ้งความไปแล้วทุกครั้งนะโอ้โหสุดท้ายก็ยังมาทำอีก
ตอนนี้เขาขอความเห็นใจและต้องไปร้องเรียนกับเพจสายใหม่ต้องรอด
ฝากบอกไปบอกว่าหลานสะพ้ายเอ้ยหยุดเถอะหยุดก่อเหตุแบบนี้
แล้วนำเงินทั้งหมดมาคืนครับ อ้อ
เขาได้ยืมเงินไปประมาณสองแสนแล้วก็
เกิดการไม่พอใจกันเกิดขึ้นระหว่าง ครับผมเขาก็เลยเข้ามาทำลาย บ้าน
ซึ่งที่ผมได้เช่า ทำสัญญาเช่าจนสิ้น
สิ้นสิ้นชีวิตของผมอยู่บ้านหลังนี้
แต่ถูกทำลายบ้าน รวมทั้งหมด
อ้าวอย่างนี้ฮะ เหตุการณ์ล่าสุดต่อเนื่องนะครับ
นายเอกพบผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดเนี่ย
ก็ได้ประสานกับทางผู้กำกับการสนประเวศ
แล้วก็เตรียมเปิดเผยว่าขณะนี้มีการออกหมายจับแล้วนะ
พี่ฝนนะแล้วก็เชิญตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดสามคน
เขาบอกว่าเป็นพี่น้องฝาแฝดกันที่ปรากฏในคลิปนั่นแหละที่เดินมานั่น

ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะมีการปิดหน้าปิดตาเนาะพี่ฝนเนาะ

แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกหลานสะพ้ายมารับทราบข้อกล่าวหา

เออไปดูขาโจขาสั้น ก็คือ แก๊งขาสั้นก็คือแก๊งเด็กนักเรียนค่ะ ไล่ฟันกัน ไล่ฟันนักเรียนโรงเรียนเดียวกันนะคะแล้วก็มีปาระเบิดปิงปองใส่กัน โอ้แก๊งขาสั้น อืม อุ้ย
แล้วก็มีเด็กปหนึ่งค่ะโดนลูกหลงไปด้วยค่ะไปดูกันค่ะ
โอ้มันล้มเลย โอ้ถ้าเป็นระเบิดจริงนี่ตาย
น่ากลัวมากเลยนะนี่อุกอ่านมากเลย

ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะบันทึกไว้นะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนักเรียนชั้นมสามนะคะ
โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะในจังหวัดฉะเชิงเทราไล่ตีกันมาแล้วก็ใช้มีดไล่ฟันกัน
เข้าที่แขนของนักเรียนชั้นม ห้า ในโรงเรียนเดียวกัน ซึ่งนั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์โอ้โห
ก่อนที่เขาจะปาระเบิดปิงปองใส่นะคะจากนั้นก็คือแยกย้ายวิ่งกันหนี
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นบริเวณลานวัดดอนทองนะคะตำบลบางตีนเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะครับ
โดยระเบิดปิงปองที่กลุ่มวัยรุ่นได้ปาใส่คู่อริเนี่ย ดันไปโดนนักเรียนชายชั้นป หนึ่ง ซึ่งอยู่ในรถนะคะ อืม
ก็คือว่ากระจกรถนะคะดันไปกระเด็นโดนบาดบริเวณใบหูนะคะ ส่วนด้านนายเออายุ สิบเจ็ด ปีนักเรียนชายชั้นม ห้า ที่โดนกลุ่มผู้ก่อเหตุฟัน โอ้
คุณชนะจ๋าฟันผิดตัวค่ะ ไม่ได้เกี่ยวเลยนะคะฟันผิดตัวคาดว่าฟันผิดตัวได้รับบาดเจ็บเย็บสิบเข็มค่ะ ครับ เอาไม่ได้เกี่ยวด้วยเลย
เอางี้เป็นห่วงมากเลยเด็กแปดขวบที่ไปโดนลูกหลงอะฮะ นายสมจิตมุสิกวงศ์อายุหกสิบเอ็ดปีเจ้าของรถกระบะที่ถูกลูกหลง
แล้วก็มีหลานชายอายุแปดขวบที่บอกว่าเด็กปหนึ่งอะค่ะถูกเศษกระจกบาดเข้าที่ใบหูนะคะ
เนี่ยหลังจากที่คุณปู่เล่าให้ฟังบอกว่าพอเสียงระเบิดดังขึ้นนะหลานก็บอกเลย
ปู่จ๋าหนูเจ็บหูก็คือถูกเศษกระจกที่แบบว่าจากแรงระเบิดเนี่ยค่ะบาดเข้าที่ใบหู
ช่วงเวลาที่ผู้ปกครองเนี่ยมารอรับเด็กหลายโรงเรียนเลย
ส่วนอาการของหลานชายนะคะตอนนี้ปลอดภัยดีแล้วค่ะ
คุณดูนะรถกระบะคันที่มีเด็กตัวน้อยอยู่ในรถแล้วบาดเจ็บ
แทบจะอยู่ตรงกลางไอ้จุดที่เกิดเหตุ
ถูกต้องค่ะก็อยากให้ผู้ปกครองเด็กนะคะ
มารับข้อกล่าวหามารับผิดชอบความเสียหายกัน นะคะนี่ไง
ตำรวจก็กำลังสอบสวนหาผู้กระทำผิด
แล้วก็เชิญผู้ปกครองของนักเรียนที่ก่อเหตุเนี่ย
มาพูดคุยหาทางออกกันต่อไป
ก็เนี่ยแหละฮะคือตีกันทำร้ายร่างกายกันสุดท้ายเนี่ย
ทำให้คนอื่นที่ไม่รู้เรื่องเขาบาดเจ็บ

ลำบากที่สุดคือผู้ปกครองนี่แหละครับพี่ฝน
ถูกต้องและที่สำคัญที่แบบว่าโอ้ผิดตัวนี่สิ

รถตู้คันหนึ่งไม่รู้มาอีท่าไหนล่ะ
แต่เหมือนจะเสียหลักแล้วคาดว่าอาจจะหลับในหรือเปล่า
อันนี้ไม่แน่ใจแต่ทำให้เกิดอุบัติเหตุที่น่ากลัวครับ

คุณผู้ชมดูอย่างเดียวแล้วฟังด้วยนะ คุณจะรู้สึกเลยถึงความน่ากลัวของอุบัติเหตุครั้งนี้ ค่ะ
มันแป๊บเดียวจริงนะคุณผู้ชม ใช่ครับเหมือนกับกวาดมาเลยทั้งๆที่บนถนนก็ไม่ได้มีอะไรนะ กวาดมาเลยนะคะ
แต่สุดท้ายชนเข้าข้างทางแล้วที่สำคัญ
ไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์ที่เขามากับตัวน้าแล้วก็หลาน
น้าก็ผู้หญิงตัวหลานก็ผู้หญิงเนี่ยฮะกรี๊ดลั่นแบบนี้เลย
เหตุเกิดที่อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรประการนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับไว้ได้อย่างชัดเจนครับ
แล้วก็มีคนเนี่ยเอาคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้ในโลกอินเตอร์เน็ต
เพื่ออะไรเพื่อฝากเตือนกันจริงหลายคนก็มาคอมเมนต์เนาะ
บอกว่าเฮ้ยโอ้โหอย่างแรกเลยนะ
ขอให้คนที่ประสบอุบัติเหตุอย่างน้าและหลานสาว
ขอให้ปลอดภัย นะ โอ้โหดูสิครับกรี๊ดลั่นแบบนี้เลยนะขวัญเอ้ยขวัญมาจริง ใช่ ค่ะ
แต่เบื้องต้นเขามีการสันนิษฐานกันไว้
ว่าคนที่ขับรถตู้เนี่ยอาจจะเกิดอาการหลับในหรือเปล่า

ถ้าถ้าง่วงแล้วก็อาจจะแบบหาน้ำมาล้างหน้าสักนิดนึงนะคะ
พักก่อน แล้วค่อยขับต่อ นะคะ ใช่แล้วค่ะเอาไปดูกันต่อนะคะ
ข่าวปลอมอย่าแชร์นี่มาอีกแล้วนะ
เกี่ยวกับประเด็นของเรื่องธนาคารออมสินค่ะ
ปล่อยสินเชื่อเงินกู้เพื่อคุณนะคะได้สูงสุดถึง สามแสน บาท
ผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก อันนี้ไม่จริงนะคะ
คือทางธนาคารออมสินเขามีการปล่อยเงินกู้อยู่แล้วแต่คุณต้องไปติดต่อกับทางธนาคารนะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะในเรื่องนี้นะคะทางธนาคารออมสินกระทรวงการคลัง
เขาได้ตรวจสอบแล้วก็ชี้แจงข้อเท็จจริงค่ะว่า
เพจ เฟซบุ๊ก ดังกล่าวเนี่ยแอบอ้างค่ะนำข้อมูล
ผลิตภัณฑ์สินเชื่อของธนาคารออมสินชื่อแล้วก็โลโก้ธนาคาร
แล้วก็ยังได้นำภาพของผู้บริหารของธนาคารเนี่ย
ดัดแปลงตัดต่อเผยแพร่โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะ
เขามาแบบนี้เลยคุณผู้ชมเพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าเพจดังกล่าวนั้นไม่ใช่เพจของทางธนาคารออมสิน
แล้วก็ธนาคารไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำดังกล่าวนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นทางธนาคารออมสินก็ได้ขอให้ประชาชน
อย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว แล้วก็ขอความร่วมมือค่ะ
ไม่ส่งไม่แชร์ข้อมูลดังกล่าวนี้ต่อไปทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะคะ
ถ้าอยากจะตรวจสอบนี่ก็คือตรวจสอบไปทางธนาคารออมสินโดยตรง
หรือว่าเดินทางไปเลยค่ะ ไปที่ธนาคารเลยนะคะ

การที่คุณจะไปกู้เงินไปยืมเงินมันถือว่าเป็นเรื่องใหญ่
ยิ่งถ้าหลักแสนด้วยแล้วก็คุณจะแค่พิมพ์พิมพ์คุยกันในออนไลน์อย่างเดียวไม่ได้

ถูกต้องค่ะต้องมีการแปะโป้งแปะอะไรอันนั้นไม่ใช่
อ๋อเหรอ ขอโทษ พี่ฝน
คุณผู้ชมฮะไปดูความน่ารักของเด็กในโรงเรียนกันหน่อย
เขาบอกว่าโอ้โหเด็กคนนี้ไม่รู้ไปทำอะไรมาหลับแบบเต็มคาราเบล
ไอ้ยา หลับแบบไหนไปดูกันเลยนะครับ
ติดตามในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
สบัดข่าว ว่าการหลับลึกของเขาอยู่ในเลเวลไหน ในระหว่างที่เราเรียนเราสอนเราพูดเราคุย หรือเราหัวเราะหรือเราทำกิจกรรมเขาจะมีปฏิ
กิริยาอะไรตอบรับกลับมาไหม โอ้ยน้องถ้าขนาดนี้นอนอยู่บ้านเถอะ ใช่ไหมครับโอ้ครูเขาเริ่มสอนแล้วไอ้เด้อ ตื่นมาสิตื่นมาเรียนก่อน
คือไม่ใช่แค่ว่าหลับตรงโต๊ะหรือเก้าอี้นะ
ปกติจะแบบว่าฟุบหลับแอบหลับใช่ไหมคะอันนี้ไม่ใช่

ผมคาดว่าเขาน่าจะนอนในช่วงที่กำลังผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนคาบเรียน
แล้วเพื่อนไม่บอกด้วยไงนี่สำคัญใช่ไหมใช่ไหมเออ
ยังไงซะขอความกรุณานักเรียนและคุณครูปลุกเขาขึ้นมาฮะ
อย่าปล่อยให้เขาต้องนอนเดียวดายอย่างนี้
ไปดูกันต่อนะคะลีลาการเล่นสเก็ตบอร์ดที่ไม่เหมือนใครของหนูน้อยเด็กหญิงนะคะ อืม
เด็กฉลาดชาติเจริญนะคะกล้าแสดงออก
ไปดูกันเล่นยังไงแม่ร้องโอ๊ยระวังลูก

โอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณได้ลูกชายค่ะ
ไม่ใช่นี่ลูกสาวนี่นะพี่ฝน
แต่ขโมนสนยังก็เด็กชาย
แก่นมากอันนี้แหละเขาบอกว่าเด็กฉลาดเด็กซนก็คือเด็กฉลาดนะคะ
คือปกติยืนปกติก็จะยากแล้วนะ อันนี้แบบโอ้โหเล่นท่ายากเข้าไปอีก
ถ้าง่ายโลกไม่จำไง จริงพี่
ก็ต้องเล่นท่ายากแบบนี้แหละโอเคนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องผู้ใหญ่ก็ต้องดูแลความปลอดภัยด้วยนะ
อย่าปล่อยให้เด็กเล่นคนเดียวค่ะเราต้องไปเล่นกับเด็กด้วยค่ะ
เดี๋ยวหมายถึงว่าเราต้องคอยดูแลเด็กตอนที่เขาเล่นสิครับ
เฮ้ยลองดูได้นะพี่ฝนเดี๋ยวนี้ใครเขาก็เล่นสเก็ตกัน
ใช่เดี๋ยวพี่ฝนขึ้นพี่ฝนขึ้นทั้งสี่ขาเลย
โอ้โหพี่ฝนก็เกินไปเดี๋ยวสี่ขาไม่ใช่คนแล้ว
ขาพอ นี่ ผมก็เคิ้มตามสองขาโอเค โอเค
เรื่องของการเชียร์บอลคุณผู้ชมอย่านั่งดูอย่างเดียว

รัฐกรุ๊ปนะฮะเชิญชวนคนไทยมาเชียร์บอลให้มัน
เดี๋ยวนี้เขาเฮลั่นส่งลั่นส่งกันไปได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วนะ
ช่องทางแรกคุ้นเคยกันดีกับปรายศนียบัตร
หาซื้อได้ทั่วประเทศไทยแล้วก็ส่งกันได้ตามที่ตามทางปกติทั่วไป

แล้วก็อย่าลืมเขียนมาด้วยนะว่าคุณคิดว่าทีมไหนชาติไหน
จะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกในปีนี้

ชาติไทยยังไม่ได้ไปกับเขาครับ อ๋อเหรอเชียร์ไว้ก่อนเชียร์

ระยะเวลาในการร่วมสนุกนะฮะจนถึงวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนี้เท่านั้น
แจกใหญ่แจกจริงบอกเลยเงินรางวัลรวมมูลค่าตั้งสิบห้าล้านบาทนะ

บอกเลยนะว่างานนี้เป็นงานใหญ่ประจำปี ทุกๆสี่ปีของฟุตบอลโลกไทยรัฐ งานใหญ่ค่ะ

คุณอายุกี่ปีแล้วคะคุณได้ดูบอลโลกกี่ครั้งแล้ว
ตั้งแต่ปีเก้าสี่ผมจำได้ที่อเมริกา
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ

มาต่อนะคะจะพามาดูเหตุการณ์สุดระทึกค่ะ

ระทึกแต่ก็สะเทือนต่อมฮาด้วยนะคะ
เมื่อเจ้าของหมาพาน้องหมาไปพายเรือ
แล้วมันจะ เป็นยังไง หลังจากนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องไปดูสิมันระทึกขนาดนี้น่ะ
ว่ายวนว่ายวนอยู่ในคลองนี่แหละครับ
ไม่ไปถึงไหนเลยนะคะดูสิแอะละแนะซะก่อนทั้งคนทั้งหมาเลย
ยกล้อยังกับมอเตอร์ไซค์เลยแอละแหน่

แอระแนะนะคะ ทั้งคนทั้งหมา ทั้งน่ารัก ทั้งน่าสงสาร

ถ้าสมมุติว่าเราลองเดาใจเจ้าสุนัขตัวนี้มันจะพูดว่าอะไรฮะ
สุนัขตัวนี้มันบอกว่าถ้าครั้งต่อไปจะพามันมาอีกนะ เออ

ก็ไม่ไว้ใจตั้งแต่จะลงแล้วนะ เอาจริงเหรอ?

ใช่แน่นะนูตสุดท้ายล่มจริงนูต

โอเค วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วนะคะ
พบกับพวกเราสองคนได้ใหม่นะคะ ในรายการคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์
เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง แห่งนี้นะคะ
เราจะขอลากันไปด้วยภาพ

เราสองคนขอตัวไปหัวเราะก่อนนะคะ ลาไปก่อนค่ะ

ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ